เบรกนายกตู่บิ๊กป้อมรักษาการ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องนี้กันอย่างรอบด้าน
เมื่อช่วงห้องข่าวหัวเขียวเราได้โหมโรงไปแล้ว
แต่ในเฉพาะเรื่องของสิ่งที่สารรัฐธรรมนูลท่านพิจารณาเมื่อวาน
ก็คือมติเอกฉันเก้าต่อศูนย์ในการรับคำร้อง
แล้วก็มีมติเสียงข้างมาก ห้าต่อสี่
ให้ท่านนายกหยุดปฏิบัติหน้าที่

นะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับอย่างที่นำเรียนไป
ก็ทำให้พี่ใหญ่บุรพาพยักษ์หลังผมนี้นี่ครับ
นะฮะบิ๊กป้อมนั่งรักษาราชการนายกรัฐมนตรี
นะครับย้อนไปดูเมื่อวานนี้ตั้งแต่ต้นเลยนะ
กองทัพสื่อมวลชนนะครับได้รับสัญญาณมาตั้งแต่เช้า
ว่าสารรัฐธรรมนูลเนี่ยนะเดี๋ยวถ้าท่านประชุมกันเสร็จ
คือประชุมทุกวันพุธ และจะมีการแถลงข่าวนะครับ อ่า
แต่หลังจากนั้นเนี่ยคุณผู้ชมฮะตกช่วงบ่าย
ตกช่วงบ่ายมาเนี่ยมีข่าวเล็ดลอดออกมาก่อน
คือผลการประชุมเนี่ยเล็ดลอดออกมาแล้ว นะครับ ค่ะ
ก็ทำให้นายชาวนะไตรมาสเลขาธิการสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย
ท่านมีตำแหน่งเป็นโคศกศาลด้วย
บอกว่าแม่ข่าวมันเล็ดลอดไปแล้วนี่
ยกเลิกการแถลงข่าวก็แล้วกัน
เดี๋ยวจะแจกเป็นข่าวแจกแทนก็คือเป็นเอกสารแทน
เมื่อวานนี้โอ้โหยิงข่าวกันใหญ่เลยในทวิตเตอร์

เอกสารในข่าวแจกระบุว่า
สารรัฐธรรมนูลมีมติเป็นเอกฉันเก้าต่อศูนย์

วินิจฉัยวาระการดำรงตำแหน่งของพลเอกประยุทธ์
ว่าครบแปดปีตามรัฐธรรมนุนหรือไม่
และให้ผู้ถูกร้องก็คือพลเอกประยุทธ์นั้น
ยื่นคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาภายในสิบห้าวัน
นอกจากนี้สารรัฐธรรมนูลยังมีมติ ห้าต่อสี่
สั่งให้พลเอกประยุทธ์หยุดปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรี
จนกว่าสารจะมีคำวินิจฉัยชี้ขาด
ส่วนการพิจารณาของสารรัฐธรรมนูลคาดว่า
จะพิจารณาแล้วเสร็จภายในเดือนกันยายนนี้ครับ
คุณผู้ชมครับเมื่อพลเอกประยุทธ์หยุดปฏิบัติหน้าที่
แล้วใครจะมานั่งรักษาราชการนายกรัฐมนตรีแทน
แน่นอนว่าต้องเป็นพลเอกประวิตรวงสุวรรณ ครับ
รองนายกรัฐมนตรีลำดับที่หนึ่ง
มารักษาราชการแทนทันทีตามคำสั่งของสำนักนายกรัฐมนตรี
ที่ระบุไว้อย่างชัดเจนแล้ว

พลเอกประวิทย์ไม่สามารถจะนั่งรักษาการนายกรัฐมนตรีได้ล่ะ

คุณจุลินลักษณะวิสิทธิ์นายดอนปรมัตถ์วินัยและนายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีชาว
เอาแล้วถ้าเลวร้ายไปกว่านั้นสมมุติสมมุติ
ขีดเส้นใต้สามเส้นคำว่าสมมุติถ้าพ้นจากหกท่านนี้ไปล่ะ
ใครจะมาทำหน้าที่นายกรัฐมนตรี เรื่องนี้เมื่อวานโอ้โห
อาจารย์วิศนุตอบยาวเลย บอกว่า ต่อให้รองนายกทุกคนที่ว่ามาเนี่ย
ไม่สามารถรักษาการนายกได้ คณะรัฐมนตรีก็สามารถ
เลือกรัฐมนตรีคนใดคนหนึ่ง อ๋อแล้วท่านนายกเนี่ย
แม้ว่าจะโดนหยุดปฏิบัติหน้าที่นายก แต่ยังเป็นรัฐมนตรีกลาโหม อ่า
ใช่ลืมไปแล้วหรือ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ท่านมีสองหมวก
นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
อย่างนี้หมายความว่าถ้าหกท่านที่จะมาเป็นรักษาการเนี่ย
แต่ไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ อ่า ก็ต้องเลือกรัฐมนตรีคนใดคนหนึ่ง
แล้วถามว่าเลือกรัฐมนตรีกลาโหมได้ไหม เอาก็ได้เหรอ
แล้วพลเอกประยุทธ์กับพลเอกประยุทธ์มันคือคนเดียวกันไหม?
อันนี้ต้องคิด ว่าทำแบบนี้แล้วสง่างามไหม
ใช่อันนี้เป็นความต้องให้ท่านคิด
ต้องให้ท่านคอรมอท่านคิดกัน ต้องให้ตัวพลเอกประยุทธ์ท่านคิดเองด้วย
แล้วมีคนคิดบอกว่า แล้วสมมุติว่า ท่านรองประวิตรที่รักษาการนายกเนี่ย ครับ
จะตั้งใครสักคนนึงมาเป็นเขาเรียกอะไรอะไปเป็นประธานการประชุมเอเปกได้ไหมอะ
จะตั้งพลเอกท่านใดท่านหนึ่งในคอรมอไปเป็นประธานประชุมเอเปกได้ไหมอะ อืม อืม
อันนี้ก็คิดกันต่อ ส่วนพลเอกประวิทย์นะครับ
ในฐานะรักษาการรักษาราชการนายกรัฐมนตรีสามารถปรับคณะรัฐมนตรีได้
ยุบสภาได้นะครับได้ไหมได้จริงไหมอาจารย์วิศนุ
อาจารย์บอกว่าอำนาจของรักษาราชการนายกรัฐมนตรีเนี่ย
ทำได้เหมือนนายกรัฐมนตรีทุกประการ
ทั้งเรื่องการแต่งตั้งโยกย้ายรวมไปถึงนำร่างกฎหมายขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อม
มีอำนาจปรับคณะรัฐมนตรีหรือยุบสภาก็ได้
แต่อันนี้เป็นดอกจันน้อย แต่ เขาไม่ค่อย ทำกัน ก่อนครับ ว่าผม ก็ มีเพื่อนดีๆ แหละ
แต่เขาไม่ค่อยทำกันจะด้วยมารยาทหรือเรื่องทางเทคนิค
หรือเรื่องตามระเบียบขั้นตอนอันนั้นว่ากัน
ไปดูความเคลื่อนไหวของพลเอกประยุทธ์กันบ้างครับ
คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้ธรรมเนียบรัฐบาลเหงาเลย
เนื่องจากพลเอกประยุทธ์ท่านทำงานอยู่ที่บ้านพักที่ร้อยหนึ่งรออ
ช่วงเช้าท่านเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการนโยบาย

ของประเทศสำหรับอุตสาหกรรมเป้าหมาย
ช่วงหนึ่งพลเอกประยุทธ์ยืนยันว่าจะทำหน้าที่อย่างเต็มที่
ต้องร่วมมือกันเปลี่ยนแปลงประเทศไปให้ได้นะ
ดอมและต้องปรับตลอดเวลา
เพราะบางเรื่องแก้ไขได้บางเรื่องแก้ไขไม่ได้
หวังว่าจะสำเร็จได้ด้วยเพราะทุกคน
แล้วช่วงบ่ายอะ ช่วงบ่ายหลังจากศาลมีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่
คุณอนุชาบุรพชัยศรีโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยบอกว่า
พลเอกประยุทธ์ ท่านเคารพ ผลการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญทุกประการ
โดยจะหยุดปฏิบัติ หน้าที่นายกรัฐมนตรี จนกว่า ศาล รัฐธรรมนูญ จะมีคำวินิจฉัย วัคซีนบางส่วนนะครับแล้วก็เพิ่มเติมก็คือ ท่านนายกรัฐมนตรี ได้ดำ
แต่จะยังคงปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ตามปกติ เราไปเปิดวาระงานเลย วาระงานของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
วันนี้มีการประชุมสำคัญซะด้วย
จะเป็นการประชุมสภากลาโหมคุณผู้ชมครับ
ต้องดูปฏิกิริยาไม่รู้จะให้เข้าไปถ่ายหรือเปล่า

ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรี

เห็นบอกว่าทำได้ยากเดี๋ยวรอดูนะคะทีนี้มาดูปฏิกิริยาจากฝากฝั่งพรรคฝ่ายค้านหน่อย
เขาเป็นคนยื่นเรื่องต่อประธานสภาแล้วประธานสภาก็ส่งสารรัฐธรรมนูลตีความถูกไหมคะ
เมื่อวานนี้เขามีการประชุมรัฐสภาคุณผู้ชมประชุมสภาผู้แทนราษฎรนะคะ
เห็นไหมใส่สูทดำ ชูแปดนิ้วไว้อาลัยให้กับนายกแปดปีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา อ๋อชูอย่างนี้เหรอ
นำโดยใครคะนายแพทย์ชนละนานศรีแก้วโอ้โหเนี่ยเป็นเชิงสัญลักษณ์อย่างที่พี่เบิร์ตบอกไปนะคะ
คุณหมอชนละนานบอกว่าพักร่วมฝ่ายค้านยอมรับมติของสารรัฐธรรมนูลที่ออกมานะ
เพราะเห็นว่าตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเนี่ยมีความสำคัญต่อประเทศหากปล่อยให้ยังคงทำหน้าที่ต่อไป
อาจจะก่อให้เกิดผลเสียหายต่อประเทศได้ แต่แม้ศาลสั่งให้พลเอกประยุทธ์หยุดปฏิบัติหน้าที่
แต่ความเป็นนายกรัฐมนตรีของผลเอกประยุทธ์เนี่ยยังคงอยู่
นี่แหละค่ะคุณหมอชนละนานก็เลยบอกว่าดังนั้นแล้วเนี่ยทางออกที่ดีของประเทศคือ
พลเอกประยุทธ์ท่านควรลาออกเพราะว่าแม้สารสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่
แต่ตำแหน่งตำแหน่งนายกรัฐมนตรีท่านยังเป็นอยู่ถูกป่ะ
เพราะเดี๋ยวต้องรอคำวินิจฉัยจากศาลภายในหนึ่งเดือนออกมาว่ายังไงนะคะ

อยากให้ประเทศไทยเข้าสู่กระบวนการเลือกนายกรัฐมนตรีแล้วก็มีคอรมอชุดใหม่
เข้ามาบริหารประเทศและยังเป็นการลดภาระหน้าที่
ต้องมีการรับเรื่องไว้พิจารณาวินิจฉัยเรื่องนี้ด้วย ครับ

คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะคะหัวหน้าพักก้าวไกลบอกว่า

กันอยู่แบบนี้นี่เองสิ่งที่เป็นทางออกให้กับประเทศคือ
จะต้องให้ประเทศกลับมามีนายกรัฐมนตรีที่ยึดโยงกับประชาชนโดยเร็วที่สุด
คุณพิทากังวลบอกว่ากังวลศูนยากาศการบริหารประเทศ
และภาวะการเป็นผู้นำที่เข้มแข็งของนายกรัฐมนตรีรักษาการ

เพราะประชาชนกำลังเดือดร้อนจากหลายปัญหาโดยเฉพาะวิกฤตเศรษฐกิจ
ประเทศต้องการนายกที่มีความกระฉับกระเฉง
เพราะฉะนั้นแล้วนะคะพักเก้าไกลก็เลยเรียกร้องให้สารรัฐธรรมนูล
ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความรวดเร็วไม่ประวิงเวลา
กระบวนการวินิจฉัยไม่มีอะไรซับซ้อนน่าจะตัดสินได้เร็วกว่าหนึ่งเดือน

ส่วนคนที่มีรายชื่อเป็นคันดิเดตนายกรัฐมนตรีในบัญชีรายชื่อพักการเมืองต่าง

พักเพื่อไทยเนี่ยคือคุณชัชชาติถูกไหม

คุณชัชชาติสิทธิพันธ์ตอนนี้ท่านเป็นผู้ว่า
คุณชาติชาติบอกว่าพร้อมที่จะเป็นผู้ว่ามากกว่า
ตอนนี้เพิ่งมาทำหน้าที่ตรงนี้อยากทำให้ดีที่สุด
และมีภารกิจที่สัญญากับประชาชนไว้เยอะเลย
เราก็ยังยังมีสิ่งที่ต้องทำอีกเยอะ

ก็ทำหน้าที่ตรงนี้แหละไม่ได้คิดเรื่องอื่นครับ ถึงแม้ว่าถึงแม้ว่าทางพรรคเองบอกว่าอาจารย์ยังมีชื่อเป็น

สิ่งที่เราคิดว่าเราทำได้ดีนะแล้วก็แล้วก็ทำให้รู้สึกว่าเราก็ยังยังมีสิ่งที่ต้องทำอีกเยอะ
นั้นก็ก็คงต้องปฏิเสธครับ
คือกรณีที่ท่านพูดเนี่ยเป็นกรณีที่ว่า
ถ้าสมมุติว่าพลเอกประยุทธ์ท่านตัดสินใจลาออก
ก็จะต้องมีการเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่

ทีนี้การที่จะเลือกนายกรัฐมนตรีก็ต้องทำตามรัฐธรรมนูล
ก็คือนายกที่เป็นนายกจากภาคการเมืองเสนอ

นักข่าวก็เลยไปถามประเด็นนี้นะคะท่านบอกว่า

ปัญหาในกรทมที่คนร้องเรียนยังเยอะอยู่เลย
คุณผู้ชมส่งข้อความมาน่าจะส่งถึงผมแหละบอกว่า
ไม่สมควรเรียกอาจารย์น่าจะเป็นช่วงที่พี่อ่านข่าวของอาจารย์วิษณุเครืองาม
ก็ต้องขออภัยเรียกติดปาก เรียกติด ครับ
จากตอนเป็นนักข่าว อืมนะครับ นักข่าวก็ จะเรียกกันอาจารย์วิษณุอะเนาะ ครับ ค่ะ ค่ะ จริงๆท่านเป็นอะไรนะคะ ท่าน
ท่านเป็นที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมาย

ความเห็นว่าหลังจากสารรัฐธรรมนูล

ท่านโวยฮะท่านโวยเพราะว่าอะไร

ใช้ชื่อท่านแอบอ้างว่าท่านเนี่ยวิจารณ์รัฐบาลบ้าง

เอาอีกแล้วไอ้ อาจารย์เฉลิมชัยเขียนด่าได้เยี่ยมมาก เยี่ยมมาสิกูไม่เคย
เขียนด่าใครเลยกูเขียนไม่เป็นกูไม่มีการเขียนด่าใครโดยเฉพาะการเมืองฮอตมาทีไรเอากูไปเล่น

ว่ากูทั้งนั้นเลย ด่าคนนู้นด่ากลุ่มนี้ด่านักการเมืองกลุ่มนู้นกลุ่มนี้ ไม่นะ

โวยสำหรับทุกคนเลยที่เอาชื่อท่านไปแอบอ้างท่านบอกเนี่ย

ทำงานศิลปะเพื่อชาติบ้านเมืองดีกว่า
ชอบขออภัยนะชอบเอากูไปยุ่งตลอดเลย
เออซึ่งท่านบอกท่านไม่วิจารณ์นะ

ยืนยันเลยใครที่เห็นบทความลงชื่ออาจารย์
เขียนด่าใครทางการเมืองไม่ว่าจะกลุ่มไหนก็ตาม

ท่านบอกส่วนอีกคนด่าจริง

อันนี้ของจริงเลย
แสดงความยินดีและวิเคราะห์แบบแรง

คือคุณแม่ลีน่าจังเนี่ยท่านเป็นห่วง
ห่วงว่า สุขภาพ ของพลเอกประวิตรเนี่ย จะไหวหรือเปล่าโดนใจคนทั้งประเทศแต่ที่เป็นห่วงจนเธอเดินไม่ไหวไง
กลัวว่าเดี๋ยวเดินล้มไปจะเป็นอำมพลึกอมภาษณ์ได้
แล้วก็เชื่อถึงการจับมือด้วยนะพี่ปุ้ย
การจับมือของพักใหญ่สองพัก
พลังประชารัฐและเพื่อไทยในอนาคตอาจจะมี

สุดที่รักของฉันบิ๊กป้อม
ในที่สุดฝันของเธอก็เป็นจริงแล้ว
เธอก็ได้เป็นนายกสมดั่งใจเธอนะ
เธอเดินไม่ไหวอะฉันเห็นแล้วสงสาร
เดินแล้วเหมือนตุ๊กตาล้มลุกอะจะล้มฟาดพื้นอะ
เราอะอายุเยอะแล้วนะเจ็ดสิบกว่าแล้วเนี่ย
ล้มไม่ได้ ถ้าล้มแล้วมันจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะจ๊ะเธอ
ประวิตรวงษ์สุวรรณเขาจะเอาทักษิณกลับบ้านเขาปองดองกัน
ประวิตรเป็นนายกรักษาการก็เอาเอาทักษิณกลับบ้านแหละ อืม
ก็เป็นคำพูดของแม่ลีน่านะ
เชื่อว่าพลเอกประวิทย์เนี่ยอาจจะมีดิว
ในการพาอดีตนายกทักษิณกลับมาประเทศไทย

แต่ก็หลักคือเป็นห่วงสุขภาพพลเอกประวิทธิ

ก็เดี๋ยวรอดูว่าอย่างที่อาจารย์วิศนุบอกแหละ
ถ้าเกิดพลเอกประวิทย์ไม่พร้อมปฏิบัติหน้าที่
รองลงมาคืออาจารย์วิศนุเองนี่แหละ
แล้วก็เป็นคุณอนุทินใช่ไหม
เป็นคุณจุรินเป็นคุณดอนเป็นคุณสุพัฒนภง
ถ้าไม่มีใครพร้อมเลยก็ต้องไปหาจากในคอรมอ
ค่ะ ในคอรมอก็รัฐมนตรีกลาโหม